คนที่เรามักจะพูดกันว่านี่คือแมวเก้าชีวิต
เราเห็นข่าวเข้ามาในหน้าพื้นที่ข่าวนี้นานมาก
มันมีช่วงที่เจอวิบากรรมก็เยอะ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน
ไม่รู้ว่าจะทำให้ใช้ชีวิตที่เก้าไปแล้วหรือยัง
กับการค้นบ้านของบิ๊กโจ๊ก

ว่าการไปค้นบ้านต่อให้ไม่เจออะไรผิดกฎหมายก็ตาม
แต่โหมันกลายเป็นประเด็นจริงค่ะคุณผู้ชม
เรื่องนี้แหละเราก็เลยจะชวนคุณผู้ชมคุยกัน
แล้วเดี๋ยวจะให้ดูจังหวะเมื่อวานอีกสักทีนึง
ชุดนอนที่ไม่ได้นอนเป็นแบบนี้นั่นแหละค่ะ
ค้นผมได้ไงออกหมายค้นได้ไงนี่ ผมไม่ค้น
นี่ค่ะจังหวะนี้ได้ยินใช่ไหม

คุณกลับไปเลยผมไม่ให้ค้น

คือคนที่มาที่ยืนอยู่ในระดับรองภูมิกับ

เห็นไหมอาวุธครบมือเลย

บ้านของบิ๊กโจ๊กอยู่ในหมู่บ้านอยู่ที่ซอย วิภาวดี หกสิบ เราก็เริ่มมา
เขตหลักสี่หลังสโมสรตำรวจไปตั้งแต่เช้าอะ
หกโมงอะค่ะแล้วสภาพที่บิ๊กโจ๊กออกมาเนี่ย
อยู่ในชุดนอนอะเสื้อยืดขาวอืม
บ็อกเซอร์สีฟ้าขาว ลายทางเนี่ยนะ ครับ
ใส่ถุงเท้าขาวไม่ได้ใส่รองเท้าซึ่งเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมได้ยินเนี่ย

โจ๊กไม่ยอมให้ตำรวจเข้าตรวจค้นค่ะผมไม่ให้ค้นคุณกลับไปเลย
อืม แล้วก็บอกว่าเนี่ย ผมมาเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
คือถ้าเกิดจะตรวจค้นน่ะต้องมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาด้วย อืม
ทีนี้แปดโมงครึ่งตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่ว่าเนี่ย
ก็คือผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมพลตำรวจโทวรวัตรวัดนครบัญชาก็มาถึงนะ อืม
รายงานเหตุผลในการตรวจค้นครั้งนี้อันนี้ตอนมาถึงแล้ว
บิ๊กโจ๊กก็เลยไปเปิดประตูออกมาต้อนรับแล้วก็ยินดีพาเข้าไปตรวจค้นในบ้าน
ตอนที่เข้าไปตรวจค้นรอบนี้เนี่ยนะที่ทางผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์มาด้วยเนี่ย
ไม่ได้อนุญาตให้สื่อมวลชนไม่ได้อนุญาตให้คนอื่นที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย
เข้าไปด้วยนะคะ ค้นบ้านบ้านตรงนั้นมันเป็นทาวน์โฮมสามชั้น
แล้วก็ปลูกติดติดกันอยู่ห้าหลังหลังแรกกับหลังที่สองเนี่ย
เป็นบ้านของตำรวจติดตามอันนี้เราทำเป็นกราฟิกให้คุณผู้ชมเห็นนะคะ
หลังที่สามหลังที่ สี่ ค่ะเป็นบ้านของบิ๊กโจ๊ก ตรง กลางอะตรงกลาง
และหลังที่ห้าเป็นบ้านของคุณพ่อบิ๊กโจ๊ก ครับ
คุณผู้ชมเอ่อรถที่จอดอยู่สามคันเนี่ย
มีโตโยต้าอัลพาร์ดมีแรนโลเวอร์แล้วก็เล็กซัสจอดอยู่ในบ้านของบิ๊กโจ๊ก
ที่อยู่ตรงกลางที่ว่าเนี่ยนะคะ แล้วนี่อันนี้เป็นมุมสูงให้คุณผู้ชมได้เห็นนะ
ซึ่งตอนที่เมื่อวานนี้นักข่าวถามย้ำบิ๊กโจ๊กอีกทีนึง
โจ๊กก็บอกว่าในห้าหลังนี้สี่หลังเป็นชื่อญาติ
แล้วก็มีพ่ออยู่มีผมอยู่แล้วก็ให้เด็กได้ไว้เก็บของ
อันนี้คือสิ่งที่บิ๊กโจ๊กบอก หลังจากนั้นก็ไปตรวจที่บริษัท
แล้วก็ให้บิ๊กโจ๊กลงลายมือชื่ออันนี้คือให้เซ็นรับทราบนะ
การตรวจค้นบิ๊กโจ๊กบอกด้วยบอกว่าการตรวจค้นครั้งนี้
ไม่ได้เจออะไรที่ผิดกฎหมายก็ยืนยันนะว่าไม่เคยรับเงินจากเว็บพนัน
ถ้าเกิดว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องพนันเนี่ยก็คือผมเนี่ยทำหน้าที่ปราบปรามเว็บพนันออนไลน์อย่างเดียวเท่านั้น
ส่วนลูกน้องผมลูกน้องที่ถูกหมายจับก็ต้องพิสูจน์ให้เห็น
ต้องแสดงให้เห็นว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ต้องสู้คดีกันต่อไป
ซึ่งเมื่อวานนี้มีการออกหมายจับตำรวจแปดนายในคดีพนันออนไลน์
หนึ่งในนั้นเนี่ยนะก็คือพลตำรวจตรีนำเกียรติธีรโรจนพงศ์
ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ไปจับได้ที่แฟลต์ตำรวจย่านดอนเมืองนะคะ

ตำรวจตำรวจตำรวจครับ
พาคุณผู้ชมมาอีกจุดหนึ่งแล้วนะ ที่แฟลตตำรวจแถวแถวดอนเมือง ครับ
ก็อยู่ในย่าน เดียวกันนะคะแต่โหดูสิ อ่าอ่า ครับ
กำลังเจ้าหน้าที่มาหน่วยคอมมานโดมาแบบนี้ตอนแรกนะ
ตำรวจสามสิบนายไปถึงแม่บ้านบอกว่าไงรู้ไหม
โอ๊ยเนี่ยผมเป็นลูกน้องนายบอกให้ผมมาเอาของ
บิ๊กเต่าไปด้วยนะ ใช่แล้วนี่ไงก็เลยบอกว่าแม่แม่บ้าน
ก็เลยพาไปชี้ห้องพักหลังจากนั้นก็เคาะกันอยู่นานนะคะ
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมได้ยินเนี่ยนะคะก็เคาะเรียกอยู่
เคาะอยู่สักพักหนึ่งพลตำรวจตรีนำเกียรติเปิดประตูออกมายอมให้จับ
แล้วก็มีการคุมตัวนำตัวพลตำรวจตรีนำเกียรติเนี่ยขึ้นรถกระบะไปพร้อมกับหน่วยคอมมานโด
ค้นบ้านที่ตำบลสวนป่านอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมต่อ
นี่ค่ะก็เมื่อวานนี้ตอนที่ไปค้นบ้านพลตำรวจตรีนำเกียรติก็เป็นผู้นำค้นด้วยตัวเอง
ย้อนกลับไปที่บ้านของบิ๊กโจ๊กเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
หลังจากบิ๊กโจ๊กท่านก็ สุดท้ายก็ให้มาค้นบ้านท่าน
ท่านก็มองว่านี่แหละมันเป็นการขอหมายค้นโดยหลอกศาลคุณผู้ชมฮะ
ใครจะเชื่อว่ามีการหลอกสารเพื่อขอหมายค้น
เนื่องจากว่าบิ๊กโจ๊กบอกเวลาไปตรวจสอบหมายค้นเนี่ย
ไม่เห็นมีชื่อตนในรายละเอียดชื่อเจ้าของบ้านเลย
เป็นหมายค้นที่บอกเพียงแค่เลขที่บ้าน
แต่ไม่แจ้งว่าเป็นบ้านใครลักษณะนี้เข้าข่ายไม่สุจริตครับ
ท่านเชื่อว่าหากขอหมายโดยบอกชื่อนะว่า
เนี่ยบ้านหลังเนี้ยเจ้าของบ้านหรือว่าคนที่อยู่ในบ้านคือ

ศาลอาจจะพิจารณาไม่ออกหมายค้นให้

ถ้าเข้าค้นเนี่ยต้องมีหลักฐานประกอบชัดเจน

มันมาจากเรื่องการเมืองในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ท่านรู้นะท่านบอกท่านรู้นะว่าใครเป็นคนสั่งการ
แล้วเชื่อว่าเป็นตำรวจที่เสียประโยชน์จากการทำคดีในตนที่ตนเนี่ยรับผิดชอบ ครับ
แล้วบางนายกำลังจะถูกออกหมายจับด้วย
ฟังกันดีกว่าฟังกันดีกว่าว่าบิ๊กโจ๊กท่านจะบอกชื่อหรือเปล่าครับ
เป็นการเมืองทางตรเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะมีกำลังจะแต่งตั้งผบตรไหมฮะ
อันนี้ผมไม่ตอบแต่ท่านก็ไปดูแล้วกันว่าเร็วๆนี้มันจะมีเรื่องอะไรนะครับ
ผมขอไม่ตอบแล้วก็คือก็ยอมรับอะครับว่าผมทำคดีเยอะนะครับ
คดีแต่ละคดีมันก็ไปเกี่ยวพันกับตำรวจเยอะนะครับ
เส้นทางการเงินมันก็ไปเกี่ยวพันกับตำรวจเยอะนะครับ
ก็กำลังจะมีการออกหมายจับตำรวจอีกหลายคนนะครับมีการเข้าค้นอีกหลายส่วน ท่านทิ้งท้ายนะว่าหลังจากนี้ยังทำงานตามปกติครับยังมีคดี ต้องรับผิดชอบต้องสาสางอยู่ส่วนกรณีลูกน้องของท่านหรือว่าอดีตคณะทำงานที่ถูก ค่ะ อันนี้ผม ไม่ตอบ
ดำเนินคดีแล้วก็โดนหมายจับไปเนี่ย บิ๊กโจ๊กย้ำว่าทุกคนยังมีสิทธิ์ต่อสู้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ในชั้นกระบวนการยุติธรรม แต่หากใครทำความผิดเนี่ยตนไม่เอาไว้ ครับ
ตัว ตำรวจถูกต้องแล้วตำรวจคุมตัวตำรวจที่เป็นลูกน้องไม่พอ
เป็นคนสนิทของบิ๊กโจ๊กทยอยฝากขังต่อสาร
เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับแต่ว่าสารท่านก็พิจารณานะครับ
ให้ประกันตัวตำรวจทั้งแปดนายในวงเงินคนละหนึ่งแสนบาทเนี่ย
ฝากขังตำรวจกวนบิ๊กโจ๊กคุมสอบนะครับคนเอี่ยวเว็บพนัน

เจ้าของเรื่องคุมตัวพลตำรวจตรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์
ผู้บังคับการตำรวจฝึกอบรมบชนหนึ่งในแปด
ผู้ต้องหาคดีเว็บพนันออนไลน์มาสอบประคำนะครับ
แล้วก็จะแจ้งข้อหาหลังจากพบเส้นทางการเงินของคนอื่น
โยงไปถึงบัญชีของท่านก็คือพลตำรวจตรีนำเกียรติ

คือถ้าเราไม่ทำลูกศรชี้ไว้เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร

เนี่ยครับมากางเกงขายาวเสื้อคลุมสีดำสีหน้าเรียบเฉย

นักข่าวสังเกตว่าในมือกำเอกสารไปฉบับหนึ่งเห็นไหม นะฮะ ค่ะ

ก็พนักงานสอบสวนบชนคุมตัว
คนต่อมาคือพันธบทเอกเขมรินพิสมัย
ผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรี
แล้วก็พันธบทเอกอาริสครูประสิทธิ์รัฐ
ผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ไปฝากขังต่อสารครับหลังจากสอบปากคำ
ที่กองบังคับการตำรวจนครบานห้าแล้ว
ระหว่างการคุมตัวขึ้นรถตู้

มันเป็นจังหวะนี้แหละที่เราจะได้คำสัมภาษณ์นะฮะ
จากพันธุรกิจเขมรินถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
ท่านตอบสั้นโดยยืนยันในความบริสุทธิ์
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกอาริสท่านเป็นยังไง

บริสุทธิ์ครับ กังวล
ยิ้มเฉยๆพี่ต๋องยิ้มเฉ

นี่คนคนนี้ท่านพันธบรวจเอกเขมรินนะฮะนะครับ

นายสุภาชัยทิพย์สิทธิ์
คนนี้เป็นทนายความของพันธุรกิจเอกภาคภูมิ
แล้วก็พันธบทเอกเขมรินนะครับระบุว่า
ตำรวจทั้งสองนายให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แต่ให้การเป็นประโยชน์กับตำรวจ
ส่วนเรื่องที่ถูกค้นบ้านทั้งสองนายก็ไม่ได้กังวลอะไร
แล้วก็มามอบตัวด้วยตัวเองเพื่อแสดงความบริสุทธิ์

โดยสารอนุมัติการประกันตัวของพันธบรวจเอกเขมริน
พันธบรวจเอกภาคภูมิเป็นวงเงินคนละหนึ่งแสนบาทครับ

เรื่องการฟ้องกลับยังไม่ได้พูดคุยกับทั้งสองนายนะครับ
ในฐานะทนายความเชื่อมั่นว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอในการพิสูจน์ว่า
ทั้งสองนายไม่ได้กระทำความผิด
ส่วนที่ปรากฏภาพพันธบทเอกภาคภูมิถ่ายรูปร่วมกับมินนี่

ให้วงวงนี้คือให้ดูอะไรแบบ แนบชิดอย่างนี้ ก็ดูมือดิ อ่าดูมือว่า
วางบนตัก ความสนิทสนม
ก็นี่แหละครับถูกจับไปเมื่อสองเดือนก่อนใช่ไหม
ช่วงกรกฎานะผมจำไม่ผิดมินนี่ถูกจับนะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวลองฟังเสียงหน่อยฮะ

นะครับแล้วก็ก็เดินทาง มา รับทราบ
ข้อกล่าวหานะครับมามอบตัวนะครับมาพบด้วยด้วยตัวเองครับ คือเป็นการมาพบด้วย ทั้งคู่ยอมรับสารภาพหรือปฏิเสธ
ให้การปฏิเสธครับเพราะว่ายืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์ครับ
ไม่มีกังวลครับไม่มีความกังวลครับเพราะข้อมูลเราเพียงพอแล้วครับ
ทั้งคู่จะมีการแจ้งฟ้องกลับไหมคะกับที่โดน

มีปรึกษาเราเรื่องนี้ไหมคะ
เบื้องต้นยังไม่ได้คุยกันเรื่องพวกนี้ครับ ล่าสุด
ล่าสุดนะครับหลังจากนำตัวคนสนิทของบิ๊กโจ๊กไปฝากขัง
ก็มีรายงานว่าสารอาญากรุงเทพใต้นะครับ
ก็ให้ประกันนายตำรวจทั้งหมดแล้วนะครับ
วงเงินคนละ หนึ่งแสนบาทอย่างที่เบิร์ตนำเรียนไปครับ
ค่ะตำรวจแปดนะพลเรือนสิบห้า
ทีนี้พลเรือนสิบห้าเนี่ยจับได้แล้ว
เก้า เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ได้อีกหก ครับ
พาไปดูบรรยากาศเมื่อวานหน่อยค่ะในส่วนของพลเรือนนะฮะ
ที่บอกว่าจับได้แล้วเก้านะพี่
เมื่อวานนี้ที่มาน่ะมาแปดนะช่วงเย็น
ตอนที่ ทางผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยนะคะแปดคน
จากเก้าคนมาถึงที่กองบินตำรวจดอนเมือง
แล้วนี่ค่ะพอลงเครื่องมาเลยให้เห็นภาพช่วงห้าโมงเย็นเมื่อวาน
มีรถตู้ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติสามคัน
มารอรับผู้ต้องหาทั้งแปดคน

ก็นี่ถือข้าวของหิ้วขึ้นรถตู้ไป
บางคนก็เอาผ้าคลุมปิดบังใบหน้านี่ดึงเสื้อขึ้นมาคลุม

พอตอนสักทุ่มหนึ่งรถตู้ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็นำตัวผู้ต้องหาแปดคนมาถึงกองบังคับการตำรวจนครบาลห้า
ผู้ต้องหาทั้งแปดคนเนี่ยก็จะแบ่งเป็นผู้หญิงเจ็ดผู้ชายหนึ่ง

รีบเดินขึ้นลิฟต์ขึ้นไปที่ห้องสอบสวน
แล้วก็มีกำลังตำรวจของสนทุ่งมหาเมฆคอยยืนดูแล
คอยยืนดูดูแลเรื่องความปลอดภัยอยู่
ส่วนที่บอกว่าอ้าวไหนบอกว่าจับได้เก้าไง

อีกคนนึงเขาอยู่ระหว่างเดินทางมาจากขอนแก่นนะคะ
แล้วผู้ต้องหาทั้งเก้าจากสิบห้าคนที่เป็นพลเรือนเนี่ย
ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันกระทำความผิดฐานฟอกเงิน

หนึ่งในนั้นเนี่ยนะเป็นหุ้นส่วนเว็บพนันออนไลน์
ก็โดนแจ้งข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์เพิ่มขึ้นไปอีกด้วยนะคะ

เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมที่ตำรวจเขายก

ตำรวจเขาลำเลียงพวกของกลางที่ยึดได้
จากปฏิบัติการตรวจค้น สามสิบ จุดจากบ้านพักผู้ต้องหา

เก็บเอาไว้ที่กองบังคับการตำรวจนครบาลห้า
ซึ่งอะไรบ้างล่ะที่ตำรวจเขายึดได้
คอมพิวเตอร์เอ่ยรังเอกสารตู้เซฟกระเป๋าแบรนด์เนมพาสปอร์ต

ยิ่งตัวที่แบบหายากเนี่ยไปจะทะลุล้านนะพี่เบิร์ต
แล้วนอกจากนี้เนี่ยยึดรถหรูได้คันหนึ่งด้วย
แล้วตัวผู้ต้องหาน่ะหนีไปแล้วไปเมืองนอกแล้ว
เราเจอในข่าวอะไรนะแก๊งจีนสีเทา
จีนเทาของสะสมมูลค่าสูงแบบนี้
ส่วนปมร้อนการขอหมายค้นบ้านของรองโจ๊กเนี่ย
เมื่อวานนี้นะทางด้านผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดี
สำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างพลตำรวจโทไตรรงผิวพันธ์เนี่ย
ท่านบอกว่าที่ทำเนี่ยนะมันถูกต้อง
เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
แล้วอยากให้ฟังเสียงท่านเองเอาลองฟังดูก่อนค่ะ
เราขอหมายจับก่อนนะครับ
บุคคลตามหมายจับ ยี่สิบสาม ราย จึงเป็นเหตุ
ให้ขอหมายค้นเพื่อจับบุคคลตามหมายจับ ยี่สิบสาม ราย
นะครับงั้นเหตุในการขอหมายค้นคือจับบุคคลตามหมายจับ

อย่างนี้ครับต้องขออนุญาตนะครับ
พี่อยากจะให้โฟกัสที่ว่าการขอหมายค้นเนี่ย

ซึ่งเป็นไปตามขั้นตอนการสืบสวนสอบสวน

เป็นขั้นตอนปกตินะครับ
ขอให้โฟกัสไปตรงจุดนี้ดีกว่านะครับ
เนี่ยค่ะ แล้วเมื่อวานนี้นะ ท่านก็ย้ำด้วยค่ะหมายค้น ปกติจะต้องระบุ

บอกว่าการจับกลุ่มครั้งนี้มาจากการขยายผลจับกลุ่มเว็บพนันออนไลน์

จับกลุ่มผู้ต้องหาได้สามรายแล้วก็ขยายผลเพิ่มเติม
นำมาสู่การออกหมายจับ ยี่สิบสาม ราย

ไม่มีเส้นไหนที่โยงมาถึงผม
เกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือเกี่ยวกับเรื่องการพนันออนไลน์เลย
เรื่องเส้นทางการเงินนี่แหละสำคัญคุณผู้ชมว่า
มันจะโยงไปถึงบิ๊กโจ๊กจริงหรือไม่
อกจากนั้นพลเรือนและตำรวจที่โดนควบคุมตัวไปก่อนหน้านี้
เวลาไปให้การต้องรอดูว่าจะมีการให้การแล้ว

และอีกอย่างหนึ่งอยากให้ตั้งข้อสังเกตคุณผู้ชม

เวลามีข่าวทลายเว็บพนันออนไลน์
แก๊งเงินทุนจีนสีเทา
ตุ๊กตาแบริกโผล่มาประจำเลยนะ
แต่ว่า บางครั้งอาจจะเป็นการสะสมก็ได้ นะฮะ

หน่วยคอมมันโดแล้วก็ตำรวจพีซีทีเนี่ย

ก็คือรองโจ๊กคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ตลอดทั้งวัน

ยึดไปเมื่อวานนี้หัวใจ
ที่ซนเหมือนเด็ก ไม่ทันได้ใบขับขี่ เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัว สร้างตัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้านเราไม่ซาไร ไม่ถูกใจไม่ใหญ่ไม่รักเราเด็กบ้าน

ถ้าไม่คอนโดก็อาจจะเป็นโรงแรมสูงหน่อย
วิวข้างนอกเห็นตึกร้าฟ้าเพียบเลยคุณผู้ชม

ทนายตั้ม สิทธาเบี้ยบังเกิดใช่
บิ๊กโจ๊กรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เป็นเจ้าแม่เว็บพนันออนไลน์รายใหญ่เลย
ที่โดนตำรวจศูนย์ปราบรามอาชญากรรม

หรือว่าสั้นๆคือตำรวจชุด พี ซี ที เนี่ย
จับกลุ่มเธอไปเมื่อ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา

บิ๊กโจ๊กทนายตั้มรวมไปถึงมินนี่เนี่ย

เป็นที่มาของการบุคคลบ้านบิ๊กโจ๊กหรือไม่ครับต่อมาช่วงสายคุณผู้ชมหลังจากผ่านการค้นบุคคลตรวจบ้านไปแล้วนะ นี่ฮะรองโจ๊กก็ให้สัมภาษณ์ชี้แจงในประเด็นนี้บอกว่างานปาร์ตี้
ในคลิปเนี่ยเป็นงานเลี้ยงขอบคุณลูกน้อง

แต่ลูกน้องของบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะเชิญใครมา
ร่วมงานนั้นบิ๊กโจ๊กบอกตนก็ไม่รู้เหมือนกัน

ผู้หญิงที่ชื่อมินนี่จะมาด้วย

ผู้ต้องหาคดีฟอกเงินแล้วก็เว็บพนันออนไลน์
ส่วนตัวท่านเองก็พอมีคิดคิด
อยู่ว่าหลังจากมินนี่โดนจับ

มันเป็นวันเลี้ยงเลี้ยงลูกน้องนะครับเลี้ยง
ผมก็ถือโอกาสเลี้ยงลูกน้องไปในตัวแต่ว่า ใครจะเอาใครมาผมก็ไม่รู้นะครับ
ส่วนผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ย

แล้วผมก็ไม่ไม่มีความเชื่อมโยง

เราเป็นตำรวจนะครับนะเอ่อเราเปิด
ผมนี่เป็นคนเปิดตัวแล้วใครเข้ามาก็เข้ามาหาได้หมด

ก็ต้องขออนุญาตจับมันก็มีแค่นั้น วันนั้นเนี่ย มันเป็นวันเลี้ยง มีคนตั้งข้อสังเกต มีคนตั้งข้อสังเกตว่าคลิปบิ๊กโจ๊กร้องเพลงมินนี่เนี่ย มันทำให้ ตัว
ถามเกิดคำถามว่าถ้าคุณสงสัยว่ากลุ่มตำรวจทางหลวงทำไมไปงานเลี้ยง บ้านกำนันนกได้อะ แล้ว อ๋อ
กลุ่มนี้ ถึงมาร้องเพลงอยู่กับเจ้าของเว็บพนันออนไลน์รายใหญ่ได้ล่ะ มีความพยายามตั้งข้อสังเกตนี้ อืม

แต่ก็ท่านก็แอบหวั่นอยู่เหมือนกันว่า

ที่ปรากฏในคลิปนี้ในการปาร์ตี้นั่นน่ะ
ทนายตั้มโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ค ครับ

ก็คือล่าสุดสารจำคุกโดยไม่รอลงอาญา

นอกจากนี้ทนายตั้มก็ชี้แจงถึงคลิปปาร์ตี้นั้นว่า

และผมยินดีให้ทุกหน่วยงานตรวจสอบครับ

ก็ต้องรับผิดชอบคำพูดตัวเองกันด้วยนะครับ
นี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะก็เป็นความเคลื่อนไหวจากทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดครับ เมื่อวานนักข่าวเจอบิ๊กโจ๊กเยอะนะครับสัมภาษณ์หลายครั้งใช่ไหมค่ะ

ท่านมีปฏิสัมพันธ์ที่ดี
กับสื่อมวลชนถ้าเรียกขอสัมภาษณ์
ท่านให้ ก็มีประเด็นนี้ มี ได้หมด เลยค่ะ

พันตำรวจเอกภาคภูมิถึงถึงมีภาพ มีภาพถ่ายแบบ สนิทชิดเชื้อกับมินนี่นะครับโอบไปถึงเอวอีกฝั่งนึง นะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะก็มีการถามกัน
รองหนึ่งเมื่อสักครู่คือพันธบทเอกภาคภูมิพิสมัย
รองผู้การสืบสวนตำรวจภูทรภาคสี่
คนที่ร่วมทำคดีสารวัตรสิวเนี่ยนะครับถ่ายรูปคู่กับมินนี่เนี่ย
โจ๊กบอกว่าเฮ้ยเรื่องส่วนตัวของเขา
คือพูดแปลความได้ประมาณนี้
คือท่านบอกว่าคือไม่ปฏิเสธ
พันธบทเอกภาคภูมิเนี่ยเป็นลูกน้องที่สนิทกัน
และให้ความไว้วางใจกันในการทำคดีสำคัญ
แต่รูปคู่น่ะนะระหว่างรองหนึ่งกับมินนี่
คุณต้องให้เขาตอบเองนะครับมาตอบทั้งผู้บังคับบัญชา
ตอบทั้งสังคมนะครับว่าเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันอย่างไรครับ อันนี้ ก็ต้องตอบให้ได้ว่าเฮ้ย ลูกลูกน้องก็ต้องไปตอบให้ได้ว่าเฮ้ยคุณเสนียเขาเนี่ยคุณเกี่ยวพันกับเขาแค่ไหนใช่ไหมครับเออมันไม่ใช่หน้าที่ผมที่ต้องต้องต้องไปตอบคืออย่างนี้เราไม่มีสิทธิ์จะรับ
รู้หรอกว่าลูกน้องเราไปทำอะไรมาบ้างถูกไหมครับแต่ว่าถ้าลูกน้องเราทำไม่ดีก็ต้องดำเนินคดีนะครับแต่ว่าเราเนี่ยต้องต้องยืนตัวตรงนะต้องเป็นแบบอย่างให้กับลูกน้องนะครับคือคือถ้าลูก
น้องนิ้วไหนร้ายก็ต้องตัดนะอ่านิ้วไหนร้ายก็ต้องเอาทิ้งไปนะครับมันก็มีแค่นี้
เมื่อเราหาข้อมูลแล้ว
พันธบทเอกภาคภูมิพิสมัยหลังจากได้รับมอบหมาย

สิวนะครับซึ่งโพสต์ข้อความไว้เมื่อตั้งแต่เท่าไหร่อะสิบเจ็ดกันยายนนะ
สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมานะครับบอกว่าคดีกำนันนกเป็นคดีที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา
ให้เป็นหนึ่งในทีมสืบสวนเพื่อหาหลักฐานพิสูจน์ความจริง
แต่สิ่งที่ได้ทำให้สะเทือนใจเสียใจหดหูที่ตำรวจดีต้องเสียชีวิตได้รับบาดเจ็บ
ต้องตกเป็นผู้ต้องหาบางคนเป็นเพื่อนเรียนมาด้วยกัน
ต้องได้รับผลกระทบจากคดีนี้ ในการทำงานตลอดชีวิตราชการที่ผ่านมา
ผมยึดถือเสมอว่าต้องแสวงหาพยานหลักฐานเพื่อยืนยันตัวผู้กระทำผิดให้ได้รับโทษ
แต่สิ่งที่ต้องทำคู่กันไปคือต้องค้นหาพยานหลักฐาน
เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคนที่เกี่ยวข้องในคดีเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม
การสืบสวนในคดีนี้แม้จะลำบากใจผมคิดว่าการสืบสวนสอบสวนอย่างตรงไปตรงมา
ซื่อสัตว์ต่อวิชาชีพเพื่อทำความจริงให้ปรากฏสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนเท่านั้น
จึงจะรักษาองค์กรและศักดิ์ศรีของตำรวจให้ดำรงอยู่อย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรีเป็นที่เชื่อมั่น
นี่โพสต์สิบเจ็ดกันยา ใช่ไหม สิบแปดกันยาคือโอนสำนวนคดีมาให้กองปราบทำเลย สิบเจ็ดกันยา
คุณผู้ชมคือพอมาถึงตรงนี้แล้วน้ำแข็งก็ค่อยๆมาไล่เลียงนะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยย้อนไปถึงตรงคดีบ้านกำนันนกอะ
น้ำแข็งมาเปรียบเทียบไทม์ไลน์ให้คุณผู้ชมเห็นค่อยไล่เลียงแบบเร็วนะ
หกกันยาเนี่ยปาร์ตี้กำนันนก เจ็ดกันยาเนี่ยบิ๊กโจ๊กมาทำคดี ของกำนันนกนะอะใช่ ครับ
แปดกันยาเนี่ยรองต่อคือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลวิสามันหน่อง อืม
แล้วพอมาสิบเอ็ดกันยาเนี่ยผู้กำกับเบิ้มเครียดยิงตัวตาย
ภูมิกับเบิ้มนี่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของรองต่อนะแล้วก็รักกันสนิทกันมาก
ทีนี้พอมา สิบแปด กันยาผบตรโอนสำนวนไปให้กองปราบทำคดี
กองปราบเป็นหน่วยงานภายใต้สังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ทีนี้คุณผู้ชมเอารองต่อกับรองโจ๊กเนี่ยทั้งสองคนนี้เป็น
ที่ผ่านมามันมีข่าวลูกน้องลองต่อใช่ไหม
คือผู้กำกับเบิ้มเสียชีวิต อ้าวแล้วมารอบนี้เมื่อวานนี้ที่ไปบุกจับกลุ่ม
กลายเป็นว่าลูกน้องของรองโจ๊กก็คือพันตำรวจเอกภาคภูมิเออเนี่ย
กำลังดูว่ามันจะมีส่วนเกี่ยวข้องมันจะมีส่วนเชื่อมโยงอะไรกันไหม
เป็นการขัดแข้งขัดขากันทางเกมการเมืองหรือเปล่า เกมการเมืองตำรวจด้วยนะ
ถูกต้องงั้นคำถามนี้ก็เลยต้องถามค่ะถามผบตรพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์
ท่านจะตอบว่ายังไงให้ฟังคำถามที่พี่ต่ายนักข่าวเราถามผบตรค่ะ
ที่เผยแพร่ คือปฏิบัติการเมื่อเช้าเนี่ยที่ตำรวจไซเบอร์บุกอ่า
เข้าไปตรวจค้นที่บ้านของรองโจ๊กเนี่ยคนเขาก็มองไปว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับการ
สัญหาการคัดเลือกผบตรวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้
ก็ได้ส่วนตัวผมคิดว่าไม่ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวนะครับ
เพราะว่าเป็นการทำงานจากการขยายผล แล้วก็เรื่องนี้ก็ยังไม่ได้เกี่ยวกับท่านรองโจ๊กเกี่ยวกับอาจจะแปดคนอาจจะเป็นลูกน้องท่านนะ ให้ความเป็นธรรมทุก คือณขณะนี้ไม่ใช่ความขัดแย้งภายในองค์กร
ตำรวจใหญ่ คือผมเชื่อว่าไม่นะครับเป็นเรื่องของหลักฐานไปถึงใครแค่นั้นเองมัน
เมื่อ กี้ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่ง ชาติบอกว่า โอ้โฮ อืม
คือเรื่องเนี่ยมันยังไปไม่ถึงรองโจ๊ก
แต่เป็นเรื่องกับลูกน้องของท่าน อืม
แต่ค้นบ้านบิ๊กโจ๊กเลยนะ แต่ขอหมายค้นบ้านบิ๊กโจ๊กเลยนะ เออมันยังไงกันนะ ก็ใช่ไง ใช่ไง
แล้วคำถามเดียวกันเนี่ยนะที่นักข่าวถามผบตรนักข่าวไปถามบิ๊กโจ๊กด้วย
โจ๊กบอกว่าผมไม่ตอบคำถามนี้ก็ลองดูเอาละกันที่ผ่านมา
เพราะว่ารองโจ๊กก็บอกว่าผมก็ทำคดีเยอะมันก็แน่นอนแหละมันอาจจะไปขัดผลประโยชน์
ขัดอะไรใครบ้างผมก็ เข้าใจแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วนะ ฮะ
คนที่ให้มาตรวจค้นคือใคร อะงั้นเดี๋ยวรอดูต่อหลังจากนี้ เออ ครับ